เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะครับที่ความคึกคักของกลุ่มมวลชน
ไม่ลดน้อยถอยลงไปเลยครับแม้เวลาในตอนนี้จะล่วงเลยเข้ามา
เกินยี่สิบนาฬิกาแล้วทางแก่นำกลุ่มผู้ชุมนุมครับ
ได้ประกาศต่อเวลาขอชุมนุมกันต่อไปจนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ
ซึ่งภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับ
เป็นมวลชนที่สลับสับเปลี่ยนกันขึ้นไปปราศัย
โจมตีการบริหารงานของรัฐบาลชุดพลเอกประยุทธ์จันโอชานะครับ
ซึ่งเรียกเสียงฮือฮาให้กลุ่มผู้ชุมนุมกันไม่น้อยเลยทีเดียวครับ
ซึ่งภาพบรรยากาศในตอนนี้เป็นเวทีปราศัยชั่วคราวนะครับ
ที่ตัวแทนแก่นนำของกลุ่มผู้ชุมนุมคณะราษฎรเนี่ย
ได้จัดตั้งขึ้นมาและก็มีการสลับสับเปลี่ยนขึ้นปราศัยกันอย่างต่อเนื่องครับ
เมื่อตอนช่วง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา
มีการกระทบกระทั่งกันเกิดขึ้น
ระหว่างกลุ่มผู้ชุมนุมคณะราชหกสามนะครับ
กับกลุ่มปกป้องสถาบันนะครับ
ซึ่งมีนายอภิรักษ์ชัดอานนท์หรือเสียโป้นะครับ
ได้เดินทางมาสังเกตการณ์ที่บริเวณนี้ด้วยเช่นกันครับ
แต่ในตอนนี้ครับทางเสียโป้เนี่ยได้เดินทางกลับไปแล้ว
และไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใดกับสื่อมวลชนนะครับ
ซึ่งบรรยากาศในตอนนี้จะเห็นได้ว่า
ได้ปิดการจราจรไปโดยปริยายแล้วนะครับ
จะเปิดให้เฉพาะทางฝั่งที่จะมุ่งหน้าไปยังจังหวัดนครปฐมนะครับ

ส่วนทางฝั่งนี้ครับทางตำรวจจราจรในท้องที่ของสถานีตำรวจนครบาลหลักสองนะครับ
ใช้เส้นทางออกไปยังถนนกาญจนาพิเศษเท่านั้นครับ
ซึ่งบริเวณนี้ครับจะขอปิดการจราจรชั่วคราว
ไปจนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่จะเป็นการประกาศยุติการชุมนุมนะครับ
สำหรับ สิ่งที่น่าสนใจ ใน
วันพรุ่งนี้นะครับคือการประกาศของแก่นนำครับ
ที่แก่นำส่วนใหญ่นะครับได้ รับการประกันตัวออกมาจากเรือนจำแล้วนะครับ
ซึ่งสิ่งในวันพรุ่งนี้สิ่งที่น่าติดตามครับ
คือการรวมกลุ่มใหญ่ครับและจับตาว่าจะไปชุมนุมกันที่บริเวณใด
และในเวลาเท่าใดครับและนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ
คารินกมุทโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากหน้าห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์บางแคครับ